คุณผู้ชมตามกันต่อสำหรับกรณีฆ่าโหดนะคะที่เป็นสิบรุมหนึ่งนักศึกษาที่โดนแทงแล้วก็ฆ่าปาดคอค่ะ
ล่าสุดตำรวจสนประชาชื่นจับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
ก็เป็นการจับได้ทั้งหมด เก้า คน ส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยอยู่ระหว่างประสานเข้ามอบตัวทั้งหมดยังเป็นเยาวชนอยู่เลยค่ะ
ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้คือนายวิชาหนูอุดมนะคะอายุ ยี่สิบ ปี เป็นชาวพัทลุง นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
เขาถูกอาวุธมีดแทงจนเสียชีวิตในซอยวงสว่าง สิบเอ็ด ย่านบางซื่อกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองบอกว่า
ตำรวจสนประชาชื่นจับเยาวชนชายสิบคนที่ร่วมกันฆ่าปาดคอได้แล้ว
หลังจากที่ก่อเหตุไปสิบชั่วโมงค่ะตำรวจทำงานหนักมากนะคะ
ผู้ต้องหาทั้งหมดรับสารภาพเขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยเมากันหมดเลยค่ะ
แล้วก็กำลังขี่มอเตอร์ไซค์มารวมกันแล้วทั้งหมดเนี่ยสิบห้าคน
ผู้ชายสิบเอ็ดผู้หญิงสี่ขี่เข้าไปในซอยเกิดเหตุ
แล้วก็เจอกลุ่มของผู้ตายเดินสวนมาค่ะ
คือซอยเนี่ยมันค่อนข้างแคบเนี่ยค่ะลักษณะแบบนี้นะ
มันค่อนข้างแคบกลุ่มผู้ตายก็เดินอยู่
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์กันมา
แล้วจังหวะที่มันแคบมันเลยขี่เบียดกัน
ก็เลยตีกันเลยค่ะพอขี่เบียดกันก็เลยเริ่มด่ากันทะเลาะกัน
สุดท้ายก็ลงไม้ลงมือแถมยังมีความเมาอยู่ด้วย
ใช้มีดสปาต้าแปดนิ้วอะค่ะพกติดตัวมาด้วยไม่รู้จะพกมาทำไมเหมือนกันนะ
จ้วงแทงนายวิชาเข้าไปปาดแบบนี้ค่ะ
จากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุก็แยกย้ายกันหลบหนี
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมด
เป็นข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
และร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหานักมากนะคะ คุมสิบทั้ง
คุมทั้งสิบคนไปฝากขังต่อสารเยาวชนและครอบครัวกลางในวันนี้แล้ว
ส่วนผู้ต้องหาเยาวชนชายอีกหนึ่งคนตอนนี้อยู่ระหว่างประสานขอเข้ามอบตัว
ส่วนเยาวชนหญิงสี่คนตำรวจกันเอาไว้เป็นพยานค่ะ
ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการต่างสถาบันกัน
แต่เป็นเพราะว่าเหตุทะเลาะวิวาสและมืนเมา
ส่วนมือที่ฆ่าปาดคอเนี่ยไม่ได้เป็นสิทธิ์เก่าด้วยเป็นการแอบอ้างนะคะ ค่ะ